แล้วก็ทั้งสองท่านไม่แน่ใจว่ารู้จักกันหรือยัง
จุกแก่งคอยกับใหม่แก่งคอย

คุณผู้ชมอยากให้รู้จักนะคะแต่อย่าไปเข้าใกล้คนแบบนี้ค่ะ
ตัวพ่อตัวแม่ที่ว่าบอกตั้งตนเป็นพ่อเล้ากับแม่เล้าค่ะ
มักจะหาเด็กผู้หญิงสาวในจังหวัดสระบุรี
เอามาอยู่ในสังกัดตัวเองค่ะ
แล้วเอาน้องเหล่านี้ไปค้ากามค้าประเวณีสุดท้าย
โดนตำรวจรวบตัวได้แบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมจุกแก่งคอยเนี่ย
ชื่อจริงชื่อว่านายสัญญาเกรดพัฒน์อายุสี่สิบสามปี
เป็นพ่อเหลา เป็นหัวหน้าแก๊งค่ะ

หน้าซิดเสียงสั่นหลังจากที่ถูกตำรวจจู่โจมเข้าจับกลุ่ม
หลังจากที่จุกแก่งคอยเขาเอาเด็กหญิงไปส่งให้ลูกค้าชายสองคน
ที่ห้องพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
จริงแล้วลูกค้าก็เป็นสายของตำรวจปคมนั่นแหละนะ

ตัวแม่เนี่ยคุณผู้ชมชื่อว่าใหม่แก่งคอยค่ะ
ชื่อจริงชื่อนางสาววัฒนพรคงเจริญเขต
จับได้อีกคนหนึ่งทั้งคู่ทำหน้าที่อย่างที่บอกไป
เป็นพ่อเล้าแม่เล้านำเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
มาส่งให้กับลูกค้าที่ใช้บริการ

ยอมรับกับตำรวจบอกว่าเดิมเป็นพนักงานของรีสอร์ท
แต่ลาออกมามาทำกิจการค้าประเวณีเด็ก

มาทำการทำกิจการค้าประเวณีเด็ก
จากนั้นก็จะดึงลูกค้าที่สนใจมาเข้ากลุ่มไลน์
เพื่อไปดูรูปไปดูรูปร่างหน้าตาเด็กสาวที่อยู่ในสังกัดของตัวเอง
สนใจคนไหนก็จ่ายเงินกันไป
ราคาเด็กนะคะตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเรื่อยไปจนถึง สองพัน บาท
เด็กเนี่ยจะถูกหักค่าในหน้าตั้งแต่ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท

ถึงมือเด็กเนี่ยพันหนึ่งครับ
ทีนี้ใหม่แก่งคอยใหม่แก่งคอยว่าไง
แก่งคอยให้การบอกว่าเมื่อก่อนเปิดร้านอาหาร
แต่ว่าธุรกิจมันไม่ดีก็เลยต้องปิดกิจการ

เห็นว่าโอ้โหค้ากามเด็กเนี่ยมันรายได้ดีเนอะ
ก็เลยขอมาทำงานด้วย

จะเป็นคนออกอุบายล่อลวงเด็กหญิงให้มาเข้าในสังกัด
ครับ แต่ที่แย่ที่สุดสำหรับใหม่แก่งคอยนะ
คุณเชื่อไหมว่าหลานสาวแท้ของตัวเอง
ก็ถูกล่อลวงเอามาค้ากามด้วย

ก็หลอกหลานให้มารู้จักกับนายจุก
แล้วก็ออกอุบายลวงหลานให้มาขายบริการ
ก็มีหญิงสาวที่มาอยู่ในสังกัดประมาณสักสิบห้าคน
ตำรวจบอกว่าเอาล่ะเห็นแบบนี้แล้ว
องค์ประกอบเรื่องของความผิดมันชัดเจนว่าค้ามนุษย์แน่นอน
ก็เลยถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือค้าประเวณีแล้วก็ค้ามนุษย์นะคะ